สำหรับสาวฮอตปีทองปีนี้ของเธออย่างที่บอกไปนะคะ
ใบเฟิร์นพิมชนกเพิ่งผ่านพ้นวันเกิดยี่สิบเจ็ดปีมาหมาด
ปีนี้มีอะไรดีเกิดขึ้นกับชีวิตเธอเพียบเลยค่ะ
นี่แหละค่ะผ่านวันเกิดมาปุ๊บเรื่องราวดีพรั่งพรูเข้ามาอีกปั๊บเลยนะคะ
ใบเฟิร์นพิมชนกค่ะเธอบอกเลยว่าวันเกิดปีนี้ก็จัดแบบเรียบง่ายเหมือนทุกปีค่ะ
มีการทำบุญครอบครัวแล้วก็เพื่อนเพื่อนด้วยนะคะส่วนของขวัญวันเกิดให้ตัวเองเนี่ย
เฟิร์นบอกเลยว่ายังไม่มีค่ะไม่ได้คิดมองว่าทุกวันนี้มีงานดีใจมากแล้วนะคะ
ส่วนเรื่องความรักที่หลายคนบอกว่าอยากจะให้เป็นของขวัญวันเกิดกับตัวเองบ้างไหมนะคะ
เฟิร์นบอกว่ามันขาดมานานแล้วพี่ไม่จำเป็นต้องมีก็ได้โชคดีที่มีคนรอบข้างดี
แม้จะเหงาบ้างแต่ก็ลืมไปแล้วแหละเพราะว่ามีอะไรให้ทำให้คิดตลอดค่ะ
ก็เรียบง่ายเหมือนทุกปีค่ะคือเฟิร์นก็เหมือนกับที่บ้านก็จะแบบไปทำบุญกันอยู่แล้ว
วันนี้ก็ยังมีแก๊งเพื่อนมีผู้จัดการมีคุณแม่ผู้จัดการด้วยก็เป็นครอบครัวที่ใหญ่ขึ้น
ปกติจะจะติดงานวันเกิดแต่ปีนี้ว่างก็เลยแล้วก็ช่วงบ่ายก็รับเค้กจากลูกค้าที่น่ารักทุกคน
แล้วก็ตอนกลางคืนก็ไปเป่าเค้กกันที่บ้านค่ะไม่มีอะไรเลยค่ะจนถึงตอนนี้หนูยังไม่ได้ให้อะไรตัวเองเลยค่ะ
แต่ว่ามันไม่ได้แบบไม่ได้มีอะไรที่อยากได้เป็นพิเศษอยู่แล้วแล้วก็แค่ได้หยุดในวันเกิดที่อยู่กับที่บ้านนี้ก็
เขาก็ยิ้มกันแก้มปริแล้วค่ะไม่มีแพลนเลยอะแค่แค่ทุกวันนี้ที่ได้มีงานทำเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยก็ดีใจแล้วค่ะ
ความรักขาดมานานแล้วค่ะ ก็แต่ว่ามันโอเคนะมันมันมันแบบไม่จำเป็นต้องมีเพราะว่าตอนนี้มันก็ครบแล้วอะค่ะ
เหมือนจะเหงาช่วงดึกก็หลับทุกทีเลยค่ะเพราะว่าอีกวันนึงงานเช้าบ้างอะไรอย่างเงี้ยเลย
ไม่ได้แบบมีเวลาไปแบบโอ๊ยเหงา มีงานอดิเรกมีวาดรูปมีอะไรเงี้ยมันก็สบายค่ะ